เหตุการณ์นี้ครับที่บุรีรำรถชนควาย
ควายสามตัวครับน่าจะเป็นควายแม่ลูกลูกสองตัวเนี่ย
กลางถนนนะส่วนควายที่เป็นแม่เนี่ยขามันหักสี่ขาเขาหักหนึ่งข้าง ไปไหนไม่ได้ มันนั่งจ้องมองมองเหมือนห่วงห่วงลูกสองตัวที่โดนรถชนแล้วก็นอนตายแน่นิ่งกลางถนน โอ้ อุ๊ย ดูสิ เลือดเต็มเลย อืม

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บุรีรำครับ
นี่คือควายอายุประมาณสักห้าปี
น่าจะเป็นเป็นแม่ควายเพราะว่าลูกอีกสองตัวตัวเล็กกว่า
อายุประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีเองนะครับ

มีกระบะสีขาวทะเบียนนครราชศรีมาเนี่ย
ชนกับควายสามตัวนี้สภาพหน้ารถก็พังยับ

นี่คือถนนสายบุรีรำนางรอง
ควายสองตัวอย่างที่บอกว่าอายุประมาณสักปีถึงสองปีเนี่ยครับ

แล้วก็อีกตัวหนึ่งอายุประมาณสักห้าปีคาดว่าเป็นแม่ควาย
มันก็นั่งเดินไปไหนไม่ได้ขามันหักสี่ขาเลยนะครับ
เขาข้างขวาก็หักจนปลอกเขาเนี่ยหลุดออกมา
แล้วเขาก็ไปเจอก็เก็บมาได้
เนี่ยปลอกเขาแบบนี้คุณขวัญคุณผู้ชมครับ

เจ้าหน้าที่เอ่ยชาวบ้านเอ่ยก็เห็นแล้วก็เวทนาสงสารครับ

คันแรกเป็นคันที่ชนควาย
อีกคันหนึ่งคือเขาเห็นแล้วว่าคันข้างหน้ามันชนควายแล้วเกิดอุบัติเหตุ
ไม่ทันก็เลยชนต่อไปอีก
กระบะสีขาวอีกคันทะเบียนอุบลราชธานีครับ
คนขับนายประยงอายุ สี่สิบเจ็ด เขาบอกว่า
อุบัติเหตุข้างหน้ามันกระชั้นชิดมากผมหลบไม่ทัน

ทีนี้คนขับกระบะต้นเรื่องนายทรงกรดอายุ สี่สิบเจ็ด

เห็นควายสามตัวออกมาจากข้างทางเร็วมากหลบไม่ทัน
คือถ้าผมหักหลบเนี่ยเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุรุนแรง
คือรถอาจจะข้ามไปอีกเลนส์หนึ่งที่เขาขับสวนมาก็ได้

ตัวเขาเองกับเมียที่นั่งมาด้วยไม่ได้รับอันตรายนะครับ
ในขณะที่หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินในพื้นที่ครับ
ว่าควายสามตัวที่ถูกรถชนเนี่ย
น่าจะเป็นควายที่ชาวบ้านเนี่ยเขาประกาศตามหาเมื่อวันก่อน

จนกระทั่งมาเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
ก็คาดว่าควายแม่ลูกคงพยายามหาทางกลับคอก
กลับไปหาเจ้าของแล้วก็มาถูกรถชน

ทีนี้มาดูแนวทางการแก้ไขหน่อยดีไหมฮะ อืมค่ะ
อุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นที่บุรีรัมย์แต่ว่าที่สุรินทร์เอง
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยคุณขวัญคุณผู้ชม

ภาพนี้เป็นภาพชินตาที่ชาวบ้านเอ่ยและคนขับรถบนถนนนี้จะเจอครับ
ถนนสายขวาวสินนรินทร์ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
จะเจอควายเดินข้ามไปข้ามมาบางครั้งก็เป็นวัวบ้าง

เอาทงแดงมาโบกสะบัดเลยครับ
ให้รถทุกคันที่ขับผ่านถนนเส้นนี้ได้เห็นชะลอความเร็ว
ช่วงเช้าช่วงเย็นควายเขาจะข้ามถนน

ชาวบ้านหาทางป้องกันนี่ครับสลับเวรกัน
ถือทงแดงโบกเลยนี่ฮะรถที่ขับผ่าน
ผ่านมาจะเห็นธงสีแดงปั๊บจะได้แตะเบรกชะลอความเร็วหน่อยให้วัวให้ควายเนี่ยได้ข้ามถนนผ่านไปก่อน นายทองคำอายุห้าสิบแปดเลี้ยงทั้งวัวและควายครับ ค่ะ

ถูกรถชนวัวควายเขาก็ตายไปหลายตัว
แล้วเขาบอกว่าแหมจะนำตัวคนผิดมาลงโทษตามกฎหมายเนี่ย

ในมุมของคนที่เขาขับรถชนเอง

ในมุมของเจ้าของวัวควายเองบางครั้งเนี่ย
สูญเสียวัวควายไม่พอต้องเสียตังค์อีก

ก็เลยพยายามหาทางแก้อย่างน้อย
ผ่อนหนักให้เป็นเบาก็ยังดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ชะลอความเร็วใน
ทางที่ตัดผ่านทุ่งย่าทุ่งนาแบบนี้
เพื่อความปลอดภัยทั้งคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ